คุณผู้ชมครับช่วงนี้คนไปเที่ยวเขาดินกันเยอะนะฮะเขาดินวนานะฮะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าจะต้องย้ายสถานที่แล้วล่ะเดิมเนี่ยก็คือเปิดให้เที่ยวชมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้
แต่ตอนนี้ขยายไปถึงสิ้นเดือนกันยายน นี่พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็บอกว่าเอาถึงสิ้นเดือนตุลาเลยได้ไหม
อยากจะให้ขยายอีกใช่ไหม อืมใช่ ค่ะ ตุลาปิดเทอม ตอนนี้ก็ไปได้กันแค่เสาร์อาทิตย์วันหยุด
นะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้ขยายถึงสิ้นเดือนกันยายนคนไปเยอะพาลูกพาหลานไปกันไปบันทึกความทรงจำ
เขาดินก่อนจะย้ายแต่ว่ามีคนไปเที่ยวเขาดินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะครับลงในเว็บไซต์ชื่อดังได้ตั้งกระทู้อยู่ที่พันทิพย์นะฮะ
บอกว่าอยากระบายพาครอบครัวเที่ยวเขาดินแต่เจอกลุ่มมอไซค์เขาใช้มอไซค์นะ
เจอกลุ่มมอไซค์ไร้มารยาท โดยเล่าว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมพาครอบครัวไปเที่ยวที่เขาดิน
แรกแรกทุกคนก็มีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสกันดี จนกระทั่งมีกลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่ง
เสียงพูดคุยโหกเวกโวยวาย
ขับขี่กันเข้ามาแบบไม่ขาดสาย
ไม่มีคำว่าเกรงใจใครแม้แต่น้อย
มีทั้งแอบสูบบุหรี่ก็ยังมี
ยืนถ่ายรูปถ่ายคลิปสารพัด
ต่อมาจะพาครอบครัวเดินไปดูสัตว์ที่มุมอื่นของสวนสัตว์

คนกลุ่มนี้นอกจากจะเสียงดังไม่เกรงใจใครแล้ว
ยังไปแห่สัตว์รบกวนสัตว์

แล้วก็เนี่ยมีพ่งมีภาพอะไรพวกนี้ที่เขาทำกิจกรรมกัน
เจ้าของกระทู้เขาก็เล่ามานะฮะ
ก็แน่นอนว่าโอ้โหคนวิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือวิจารณ์กลุ่มจักรยานยนต์ในทางลบ
แล้วเรื่องราวมันก็คุกกลุ่นกลายเป็นดราม่ามากขึ้น

คาดว่าคงเป็นคนในแก๊งจักรยานยนต์กลุ่มนี้ที่ไปเที่ยวเขาดินวันนั้นนั่นแหละ

สิ่งที่คุณโพสต์มันตรงข้ามกันหมดครับ
ที่กลุ่มคุณไม่ได้มีกิจกรรมแบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่าที่เขาเข้าไปเนี่ย ขออนุญาตผู้อำนวยการองค์การสวนผู้อำนวยการสวนสัตว์เขาดินอย่างถูกต้อง เข้าไปอย่างถูกต้องอะไรประมาณอย่างเงี้ย เรื่องมันก็บานปลายไปอีกมี ค่ะ อืม

ระหว่างชาวเน็ตกับกลุ่มขี่จักรยานยนต์ที่เข้าไปที่เขาดิน
มีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาชี้แจงบอกว่า
ตัวเองเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกในกลุ่มที่ไปร่วมกิจกรรมที่สวนสัตว์ที่เขาดินนะฮะ
ชี้แจงว่าการเข้าไปใช้สถานที่ในสวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินวนา

หนึ่งคือลานจอดรถสองคือลานกิจกรรม
โดยทางกลุ่มยอมรับผิดเรื่องการส่งเสียงดังรบกวน
เนื่องจากว่าจำนวนรถหลายสิบคัน
เสียงท่อที่เป็นปกติมันดังอยู่แล้วมันก็ดังเพิ่มมากขึ้น
ส่วนเรื่องการเบิ้ลเครื่องยนต์การไปแห่สัตว์

ขณะเดียวกันที่ระบุว่าเอาเบียร์เข้าไปกิน
ระหว่างทำกิจกรรมก็ไม่จริงเช่นกัน
เพราะกระป๋องที่เห็นในภาพเป็นชาเย็น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามติดต่อไป
ยังสมาชิกกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มนี้
จะขอสัมภาษณ์แต่ว่าเขาไม่ให้สัมภาษณ์
แต่มีหนึ่งในทีมของเขาเนี่ย

มีคนหนึ่งเขาได้ไลฟ์เฟซบุ๊ก
แถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สำนักข่าวหลายสำนักข่าวที่มาขอสัมภาษณ์นะครับ
แล้วก็ขอที่ว่าจะ สารพัดอย่างเนี่ย
ผมดูแล้วคือมันจำเป็นไหมมันไม่จำเป็น มันไม่จำเป็น

เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันต่อความยาวสาวความยืดนะครับ
เพราะในเมื่อผิดยอมรับแล้วก็
พร้อมที่จะแก้ไขและรับผิดในส่วนนั้น เราควรจะให้โอกาสและยอมรับเขาครับ
แล้วเขาสำนึก แล้วรับปากไปแล้วและสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ทำให้
ทำให้มันเกิดขึ้นอีกอะไรขึ้นอีกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว เนี่ยค่ะ
นักข่าวของเราก็เลยถามเรื่องนี้ไปที่ผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิต
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปธรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
พอพิทักษ์อุ่นสอนท่านก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับเรา
ท่านไม่ตอบคำถามในประเด็นนี้นะคะ
นักข่าวของเราคุณสุดปรีดามหายศเขาก็เลยไปที่เขาดินซะเลยนี่
ก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่เขาดินนะคะก็เลยไปถามว่า
เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
จริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์
เขาก็เข้าไปในสวนสัตว์อย่างถูกต้องทุกอย่าง
มีการขออนุญาตเข้าไป พอเข้าไปก็จอดกันเป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่ได้เกะกะไม่ได้รบกวนนักท่องเที่ยวรายอื่น
นี่เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เล่าให้ฟังเองนะคะ
ส่วนกรณีที่บอกว่าเบิ้ลรถเสียงดังแล้วก็ไปรบกวนคนอื่น
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์บอกว่ารถจักรยานยนต์แบบนี้เสียงมันดังเป็นปกติอยู่แล้ว
พอมารวมกันหลายสิบคันมันก็ยิ่งดังกว่าปกติ
คงไม่ได้แบบไปเบิ้ลเครื่องอะไร
เรื่องของการแย่สัตว์ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะว่าพื้นที่ที่กลุ่มรถจักรยานยนต์กลุ่มนี้เขาจัดกิจกรรมอยู่
มันคนละส่วนกับที่สัตว์อยู่นะคะ
ลองฟังเสียงเจ้าหน้าที่ดูหน่อยนะคะ
ธรรมดาแต่ เสียงมันอาจจะดังเวลาออกอะก็ออกก็ทยอยออกกันก็ไม่ได้
มีอะไร สองร้อยสิบบาทครับ คือก็เป็นเสียงปกติดังของรถ ครับใช่ เขาก็ไม่ได้นั่นอะไร ก็เสียง
ปกติของเสียงรถนะครับมาหลายคันมันก็เสียงดัง
มันก็จำนวนเป็นเยอะ
ผมพูดตามความหลักความจริงเขาก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะ
เขาก็มาเที่ยวก็มาเที่ยวอย่างเป็นกลุ่มอะ

เขาไม่ได้มาแบบมาจอดเองนะเขามาขอก่อนว่าจอดได้ไหม

ครับ ทำไมถึงต้องมาจอดรถแถวนี้ ครับ
เขาก็ซื้อบัตรทุกอย่างเหมือนคนเที่ยวปกติทั่วไป
ก็จัดให้เขาจอดตลอดแนวนี้เลย

ไม่ได้ไม่ใช่ อ๋อเขาไป เขาทำกิจกรรมกันตรงไหน
ตรงเวิร์กนู้นก็ไม่มีอะไร
คือเรื่องนี้มันก็ต้องยอมรับว่า

ฝั่งของรถจักรยานยนต์เขาก็บอกว่าเขาก็มาอย่างถูกต้อง
เขาก็พยายามทำอย่างให้ไม่ให้รบกวนคนอื่นที่สุดแล้ว

มันก็เสียงดังอยู่ดีมันก็กวนอยู่ดีเพราะว่าหลายคันหลายสิบคันอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเขาดินเนี่ยก็ที่นิดเดียวนะฮะอยู่ใจกลางเมืองด้วยใช่ไหม
มันควรจะให้รถเข้ามากันแบบ เจ็ดสิบแปดสิบ คันแบบนี้ไหมจักรยานยนต์เนี่ย
แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็ต้องถามทางผู้ที่รับผิดชอบดูแลนะครับ
องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชุปธรรมในฐานะหน่วยงานภูมิกับดูแลสวนสัตว์ดุสิตนะครับ
วันนี้ได้ออกแถลงการโดยระบุใจความสำคัญของเนื้อหานะครับ
บอกว่าภายหลังสอบถามข้อเท็จจริงกับผู้เกี่ยวข้องเบื้องต้นพบว่า
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ได้ทำหนังสือเข้ามาขออนุญาตใช้สถานที่จริงและจ่ายค่าตั๋วเข้าชมในรูปแบบนักท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามแม้จะมีการขออนุญาตแล้วแต่กิจกรรมดังกล่าวและพฤติกรรมบางประการของกลุ่มมอเตอร์
ได้สร้างผลกระทบให้เกิดกับนักท่องเที่ยวคนอื่นที่พาครอบครัวและบุตรหลานมาเที่ยวชมสวนสัตว์
ทางผู้บริหารองค์การสวนสัตว์จึงต้องขออภัยและน้อมรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นมาณที่นี้
และได้กำชับผู้รับผิดชอบสวนสัตว์ดูสิตไปแล้วให้ทำงานด้วยความละเอียดรอบครอบมากขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้ส่งผลเสียต่อนักท่องเที่ยวในสวนสัตว์ดูสิตขึ้นมาอีก